อม ดอมไม่ไหวไม่ใช่ดอมนี้

ดอมคนนี้ไม่ไหวจริงค่ะคุณผู้ชม

อย่า เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลย
หมอ เร็วเป็นอะไร นะ

ส่วนที่อยู่ด้านข้างคือพ่อ

ในสคริปต์ในสคริปต์เขียนว่าดอมจริงอันนี้ดอมจริง
อันนี้โดนลุมไปแล้วเพราะดอมไปทำร้ายพ่อก่อน

ก็ดอมเห็นพ่อเป็นกระสอบทรายดูนี่พ่อนี่พ่อ

ก็เลยคนละป้าบสองป้าบคนละอักสองอักเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยในดอมชื่อว่านายวิชัยอายุยี่สิบสามปี
เป็นลูกของพ่อจ่อยพ่อจ่อยอายุหกสิบห้าแล้วนะ

เพราะว่า ญาติญาติเห็นเหตุการณ์ช่วยกันห้าม
แต่ว่าทางฝั่งลูกก็พยายามที่จะสู้ไง
ญาติก็เลยต้องใช้กำลังในการห้ามแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมเกิดเหตุที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ที่ตำบลนายังกลักที่เทพสถิตของชัยภูมิ
พอตำรวจได้รับแจ้งตำรวจสพเทพสถิตเข้ามาเลย
ปรากฏว่าตอนอันนี้ตอนในคลิป
ยังเห็นว่าพ่อหันไปมองลูกอยู่ใช่ไหม

จ่อยหมดสติอยู่ในอ้อมกอดของเมียอยู่ลานหน้าบ้านแล้ว
นี่นี่อันนี้คือลูกของนายจ่อยก็คือในดอมนี่แหละ

ชาวบ้านเขาเอาตัวมาผูกไว้กับเสาไม่ให้หนีไง

ถาม เมียของพ่อจ่อยหน่อย
นางทวนนางทวนนางทวนเล่าให้ฟังว่า

แล้วก็หาเรื่องคนในบ้านประจำ
ทีนี้ตอนเช้าเนี่ยนะลูกฉันเนี่ยดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านแล้วก็อารวาสปลาสิ่งของปลาพัดล
พ่อเห็นอยู่ไงพ่อก็เลยตะโกนเป็นอะไรดอมแค่นั้นน่ะแล้วก็มีปากเสียงกันท้าตีท้าต่อยกันโอ้โห
ลุงก็โมโหเมื่อกี้เห็นพัดลมที่แตกไหม กระโดดลงมาจากบ้านค่ะ
แล้วก็ชกต่อยพ่อกระทืบเตะพ่อใหญ่เลยนะคะลองฟังแม่ดูค่ะ
มันพังของพัดลม พ่อมันก็เลยว่ามันเป็นไรดอม
มึงก็ลงมาทั่วพ่อว่ะ เออ อืม
คุยกับทางนั้น มันก็มาต่อยเลย
นี่เห็นไหม แม่บอก แบบนี้แล้ว พักของ พัดลม
อ้าวแล้วพอไปถามดอมบ้างก็
แม่ไม่รักผมอะมาดุด่ามาบ่นผมประจำเลยอะ
ก็วันนั้นก็แค่ไปกินเหล้ากินเหล้าอย่างเดียวไม่ได้เสพยาซะหน่อย
พอกลับบ้านพ่อบ่นเยอะเลยผมก็เลยโมโหพ่อ

นี่ดอมบอกแบบนี้ยังไม่รู้ตัวอีก
ผมก็แค่กินเหล้าอย่างเดียวแค่
แค่นี่ขนาดแค่เล่าอย่างเดียวนะยังขนาดนี้คุณผู้ชมตำรวจ
ก็เลยคุมตัวดอมเนี่ยไปโรงพักแล้วก็ ส่งตัวไปตรวจเลือด หาสารเสพติดเดี๋ยวก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าตรวจฉี่มาปั๊บเนี่ยถ้าสมมติตรวจมาฉี่ม่วงก็ต้องโดนดำเนินคดีแล้วเราไป กิน ไปกินเหล้าอยู่ตรงไหนครับ ครับ
ต่อไปด้วยนะคะอืม ครับ แต่เราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะ ไปกระทืบแบบนั้นก็อาจจะโดนโดนดำเนินคดีก็ถ้าผมทำอะไรไม่ดีพี่เบิร์ตก็อย่ากระทืบผมนะอืม

ถ้าสู้คนไม่ได้มานั่งอ่านข่าวอยู่ตรงนี้หรอก